คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่ปฐุมธานีเป็นเรื่องที่บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
คือครอบครัวนี้คุณแม่ท้องใช่ไหมคะท้องแรก แล้วมันมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างเดี๋ยวมิวเล่ารายละเอียดให้ฟัง ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเด็กทารกที่อยู่ในท้องเนี่ยคือต้องใช้เครื่องดูดออกมา แล้วเด็กไม่หายใจแล้วอืม
สุดท้ายคือเด็กคลอด ยี่สิบ สิงหาคม เสียชีวิต หก กันยายนน่ะพี่อุ๋ย เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังแต่ให้ดูภาพนี้ก่อนค่ะ ครับ
คุณพ่อของน้องอะค่ะนายพรชัยอายุยี่สิบเก้า
ครับ ยืนร้องไห้ตะโกนอยู่หน้าหลุมศพลูกชาย ลูกชายคือเด็กชายมาวินนะ
ญาติต้องมาให้กำลังใจประคองนำตัวคุณพ่อออกไป
เด็กชายมาวินคลอดยี่สิบสิงหาคม
แต่คุณผู้ชมคะน้องเสียชีวิตหกกันยายน
ครอบครัวนำร่างของน้องมาวินมาฝังที่วัดเกรดประพา
บรรยากาศเศร้ามากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคุณพ่อคือน้ำตาหยดน้ำตาหยด

คือสับปะเหลอก็ทำพิธีนำร่างของน้องมาวินใส่โลงแล้วก็ฝังตามความเชื่อค่ะ
คุณพ่อกับภรรยาก็คือคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา
บอกกับดวงวิญญาณลูกว่าขอให้กลับมาเกิดเป็นลูกอีกครั้งหนึ่ง
นางสาวน้อยอายุยี่สิบห้าคือแม่ของเด็กชายมาวิน
เล่าให้ฟังว่าหลังตั้งท้องช่วง หนึ่งถึงหก เดือนแรก
ฝากคันกับโรงพยาบาลที่แรกแถวแถวองครักษ์

เลยตัดสินใจย้ายไปโรงพยาบาลแห่งที่สอง
ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่มันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนี่แหละ
คือตัวแม่บอ กว่าบอกกับ คุณหมอ แล้วนะคะ ว่าขอผ่าท้องคลอดนะ เดี๋ยวสองพี มาเกิดหน่อย
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าคลอดตามปกติคลอดธรรมชาตินั่นแหละ
สิงหาคมเก้าโมงเช้าตัวแม่บอกปวดท้องมาก
ไปหาหมอหมอบอกว่าปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนติเมตร

ตกกลางคืนปวดท้องอีกกลับไปหาหมออีกประมาณสามทุ่ม
ปากมดลูกเปิดเป็นสองเซนติเมตรเริ่มความดันขึ้น
หมอก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้นอนพักรอคลอดที่โรงพยาบาลเลยก็แล้วกัน
แต่ตัวคุณแม่ก็คือบอกปวดท้องมากอะค่ะปวดท้องมาก
ย้ำกับคุณหมอว่าผ่าทำคลอดได้ไหมคือผ่าท้องได้ไหม
โรงพยาบาลปฏิเสธไม่ยอมผ่านะคะ แต่โรงพยาบาลเขามีเหตุผลว่า ครับ
โรงพยาบาลไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือในการผ่าท้องทำคลอด
แล้วก็ให้เซ็นปฏิเสธการรักษา ญาติก็เลยทำเรื่อง
ขอไปโรงพยาบาลอีกแห่งได้ไหมที่ตัวจังหวัดปฐุมธานีแทน
โรงพยาบาลไม่ส่งเรื่องให้นะคะ จนเที่ยงยี่สิบสิงหาคมปากมดลูกเปิดเจ็ดเซนติเมตร
พยาบาลพาเข้าห้องคลอดเลยเธอบอกว่าอ้าวพอเข้าถึงห้องคลอดไม่เห็นมีคุณหมอเลยสักคน
มีแต่พยาบาลห้าหกคนพยาบาลก็พยายามบอกให้เธอเบ่งให้เบ่งให้เบ่ง
เธอก็พยายามเบ่งสุดความสามารถแต่เด็กไม่ออกมา
พยาบาลพูดจาด้วยถ้อยคำที่บรรทอนจิตใจคุณแม่ที่กำลังเบ่งคลอดนะคะ
ประมาณว่าทำไมแม่ไม่เบ่ง ทำไมแม่ไม่ช่วยพยาบาลเลยแล้วหยิกขาแม่ ให้แม่หยุดร้อง อืม เฮ้ย

แต่ยังไงเด็กก็ไม่ออกมานะคะ พยาบาลโทรหาหมอ ว่ายังไงดีเหมือน โทรไปถามหมออะพี่อุ๋ย อ่า
ทำยังไงดีเด็กไม่ยอมออกมา หมอที่รับผิดชอบทำคลอดเพิ่งจะเดินเข้ามาในห้อง อ้าว
แล้วมาประเมินอาการ แล้วก็วิดีโอคอลไปหาหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี เฮ้ย
หมอก็แนะนำว่าให้เอาเครื่องมาดูดเด็กออกมาก็แล้วกัน
ดูดเด็กออกมา พอดูดออกมาเด็กไม่หายใจแล้ว แต่อันนี้คือแนะนำทางวิดีโอคอล
ใช่พี่อุ๋ยคือตอนแรกมีแต่พยาบาลพยาบาลโทรหาหมอหมอเดินมาดูหมอวิดีโอคอลไปถามหมออีกโรงพยาบาลนึง
นี่ค่ะ สุดท้ายเด็กไม่หายใจส่งไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งที่สระบุรี
สิงหาคมแม่ก็ออกจากโรงพยาบาลนะคะไปหาลูกที่ส่งไปรักษาที่สระบุรี
ก็คุยกับทางคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าลูกวิกฤตนะอาการวิกฤต
สิงหาคมโรงพยาบาลที่สระบุรีส่งตัวน้องกลับมาที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดปทุมธานี
เพื่อรักษาตัวต่ออีกสองสัปดาห์ โรงพยาบาลบอกแม่ว่าทำใจเลยนะ เด็กสำลักน้ำคร่ำ ครับ
และสุดท้าย ห้า กันยายนยุติการรักษา แล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ
ออกมาปุ๊บพอน้องออกมาน้องคลอดประมาณบ่ายสามห้าสิบบ่ายสามห้าสิบเขาพูดมาบอกว่า
เนี่ยเด็กเธอลูกเธอไม่ดีนะ ไม่ไม่ดีตั้งแต่แรกคือไม่รู้หนูไม่รู้ว่า
ไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยคือตั้งแต่อยู่ในท้องหนูหรือหลังคลอดออกมา
หนูก็เลยติดใจตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ไปลุมลูกไปดูไปดูเด็กเขาก็ตบเด็กอะไรปกติให้
คือเด็กไม่หายใจเขาก็เลยใช้เครื่องช่วยหายใจเสร็จแล้วเขาก็ไปบอกพ่อว่าคลอดแล้ว
ใช่เสร็จปุ๊บเขาก็มามาหาหนูต่อเขาก็บอกเนี่ยมีอะไรอะก็โทษแต่พยาบาลโทษแต่หมอ
โอ้โห คุณผู้ ชมคะ ล่าสุดวัน นี้ทางเพจสายไหมต้อง รอดก็พา สามี ภรรยาคู่ นี้ไปแจ้งความที่สภ.ออกมาปุ๊บ พอน้อง ออกมาน้อง คลอดประมาณ บ่าย สามห้าสิบธัญบุรีเรียบร้อยนะคะ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจพาไปเองเลย
เบื้องต้นนะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เกิดเหตุออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่คุณหมอต้องวิดีโอคอลไปหาคุณหมออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
มันเป็นลักษณะของการร่วมกันช่วยเหลือคนไข้วิกฤต
และที่ไม่ส่งตัวไปผ่าคลอดตามที่คนไข้ต้องการเพราะมันมีปัจจัยอื่นด้วย
ตอนนี้ส่งเรื่องให้ทางสาธารณสุขจังหวัด
ปทุมธานีพิจารณาแล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะคะ
เพื่อชี้แจงรายละเอียดจากทางโรงพยาบาล เขาชี้แจงเบื้องต้นมาก่อน